ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดตราดหนุ่มวัยสามสิบสองปี
ขับรถเก๋งพาแม่ไปทำธุระในตัวเมือง
แต่ระหว่างทางมีอาการหลับในนะครับ

รถบรรทุกหกล้อที่จอดอยู่ข้างทาง
ทำให้แม่เสียชีวิตคาที่ส่วนคนขับบาดเจ็บสาหัส
กับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยและพลเมืองดีช่วยกันใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูรถเก๋ง

แล้วเสียหลักตกร่องน้ำริมถนนสุขุมวิทย์สายสาม
ในพื้นที่บ้านเกาะตะเคียนตะมนต์วังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด

คนขับที่ได้รับบาดเจ็บออกมาจากรถได้สำเร็จ
อีกคนคือนางประมินคุ้มปลีอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้เป็นแม่
ซึ่งพบว่าเสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับ
สภาพศพมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้า
ใกล้กันพบรถบรรทุกสิบล้อจอดอยู่ข้างทาง

ตำรวจสอบสวนนายโสพลวิไลนนท์อายุ สามสิบ ปี

ขณะเกิดเหตุจอดรถแวะทานข้าวอยู่ริมทาง

ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งตกลงร่องน้ำข้างทาง
ขณะที่นายเอกลักษณ์คนขับรถเก๋งเปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ว่า
กำลังขับรถพาแม่ไปทำธุระในตัวเมืองตราด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
นี่เป็นวินาทีที่รถกระบะพุ่งชนด้านข้างรถบรรทุกสิบล้ออย่างจัง
ตรงสามแยกตากแม่สอดตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองจังหวัดตาก
ตำรวจสพแม่ท้อและกู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบผู้บาดเจ็บ สิบสอง คน ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะและผู้โดยสารที่นั่งท้ายกระบะ
ในจำนวนนี้อาการสาหัสห้าคนจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถบรรทุกสิบล้อถังน้ำมันและยางอะไหล่หลุดกระเด็นออกมา
น้ำมันรั่วไหลนองเต็มพื้นถนนจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตรงจุดเกิดเหตุพบว่าก่อนหน้านี้รถสิบล้อจอดติดไฟแดง
และเมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวจึงเร่งเครื่องออกมา
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว

กล้องวงจรปิดตรงสี่แยกซินเอียวถนนสายโรงไฟฟ้าตำบลท่าข้าม

บันทึกวินาทีรถตู้ขับออกมาจากซอยไปฝั่งตรงข้าม
ทำให้คนขับกระเด็นไปกระแทกกับรถที่จอดรอจังหวะข้ามถนน
โชคดีที่จุดเกิดเหตุมีรถตู้เทศบาลตะบนท่าข้ามจอดอยู่

ผู้บาดเจ็บคือนางรัตนาศรีบุรินอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจเชิญคนขับรถตู้และผู้เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
อีกรายกู้ภัยใช้เชือกโรยตัวลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสี่ล้อเล็กเสียหลักตกเหว
ถนนสายแม่สอดอุ้มผางอำเภอพบพระจังหวัดตาก
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบสอง ในพื้นที่บ้านอุ้มเปี้ยม
ก้นเหวพบรถบรรทุกสี่ล้อเล็กของชลประทานคีรีราชอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ภายในรถพบผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมานอกรถสี่ศพ
และมีผู้บาดเจ็บนอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดหนึ่งคนอาการสาหัส
จึงรีบนำตัวขึ้นมาด้วยความทุลักทุเลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพพบพระสอบสวนทราบว่ารถคันเกิดเหตุขนอุปกรณ์ก่อสร้างไปส่งที่อำเภออุ้มผาง
แต่ขากลับฝนตกหนักถนนลื่นประกอบกับถนนค่อนข้างแคบ
รถจึงเสียหลักพุ่งตกลงเหวทำให้ลูกจ้างชั่วคราวของสำนักงานชลประทาน
เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว